คุณผู้ชมคะมากันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือกันก่อนเลยดีกว่านะ
คือจะบอกว่าอยากจะตีมือคนที่พิมพ์ข่าวนี้จริง

มีดาราสาวคนนึงถูกสามีทำร้ายร่างกาย

บ้านนี้เขาดูรักกันรักกันนะเอาจริงถูกต้อง
คือสามีเขาออกจะเป็นแบบสุภาพบุรุษขนาดนี้นะคะไม่เคยมีกระแสข่าวเรื่องของมือที่สามมาป่วนเลย
แถมคุณสามีก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางอีกทั้งยังรักแล้วก็เป็นห่วงดูแลภรรยาตลอดเวลา
เมื่อเช้านี้ภรรยาและลูกชายของน้องอาคินมาออกงานอีเวนต์ตัวเขาเองก็ยังมาคอยดูแลเทคแคร์ไม่ห่างเลยอะคุณ
แต่ว่าเพื่อไม่ให้ชาวเน็ตสงสัยต้องคาใจนานนักข่าวของเราก็เลยถามแม่เนยทันทีนะคะ
ซึ่งก็ทำเอานักแสดงสาวถึงกับขำแล้วก็บอกว่าแค่พูดจาหยาบคายคุณสามียังไม่เคยพูดเลย

เราก็ขำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้พี่อาร์มดูให้สามีดูเธอฉันมีการแบบเขาบอกว่ามีคุณแม่ลูกสอง
แล้วสามีซ้อมแล้วมีชื่อฉันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอาร์มก็ขำเขาบอกว่าเอ้ยคนเขาน่าจะเก็ตแหละ
คนก็น่าจะรู้แหละอะไรนะว่าไม่ใช่เราเอาจริงนะคะแบบคำหยาบสามียังไม่เคยใช้คำหยาบใช้คำหยาบกับเราเลยอะ
แล้วเรื่องซ้อมมันเรื่องที่ไกลตัวเรามากอะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับแม่อย่างเราหรืออะไรอย่างนี้
คือแต่ว่าเนยส่วนเนยไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าคือรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เราใครจะคิดยังไงก็คือไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ให้กำลังใจคนที่เกิดขึ้นจริงก็แล้วกัน
เออมันไม่มีทางเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ
แล้วก็เรื่องแบบทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นกับผู้หญิงแล้วก็ครอบครัวไหนทั้งหมดนะคะ
งานนี้นักข่าวก็เลยถามเลยละกันนะคะว่าจะมีทายาทคนที่สามเลยหรือเปล่า
ก็เป็นการสยบข่าวเมาส์ข่าวลือกันไปเลย
เนยตอบทันทีเลยนะพักก่อนพอก่อนนะคะตัดสินใจกับคุณสามีแล้วว่า
ขอปิดอู่มีแค่สองคนชายคนหญิงคนตอนนี้กำลังพอดิบพอดีแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็เรื่องกระแสดราม่าที่ว่าสามีทำร้ายร่างกายเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่สาวเนยอย่างแน่นอน
คือเราเห็นภาพครอบครัวที่เขาอบอุ่นอย่างนี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว